สักพักหนึ่งเริ่มเรียกโยม

กำลังช่วยตัวเองและภาพที่เห็นคือ
เป็นพระนุ่งจีวอนอยู่

แล้วให้เพื่อนเนี่ยเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายเป็นคลิป

ก็ลักษณะเหมือนพระและนุ่งจีวอนหัวโล้น
เรียกคนในที่คนถืออยู่ว่าโยม

แล้วเขาถกจีวอนขึ้นมาช่วยตัวเองอยู่นะ
เอาเข่าชันขึ้นมาแล้วก็เห็นหมดทุกอย่าง

นะแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นพระนะครับ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงวัยยี่สิบสองปี

เขาใช้โปรไฟล์เป็นผู้ชายธรรมดานี่แหละแอดเฟซบุ๊กมาคุยกัน

มาขอเป็นเพื่อนเธอก็ตอนแรกยังไม่รับนะฮะ
แต่ภายหลังก็รับเป็นเพื่อนแล้วกัน
ผู้ชายคนนั้นเริ่มส่งข้อความแชทมาหา
พูดจาลามกอนาจารย์ชวนไปมีเพศสัมพันธ์อะไรแบบนี้
โสดอยู่ไปหาได้ไหมอะไรแบบนี้
ตอนแรกเธอไม่สนใจเปิดอ่านแป๊บนึงก็ลบข้อความไปไม่ได้ตอบนะฮะ
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมช่วงต้นเดือน

สุดท้ายเธอบอกว่าขออภัยนะอยู่กับผัวมีอะไรไหม

นั่นหมายความว่าคุณไม่ใช่คนคารวาสธรรมดา
นะฮะอ้าวสักพักหนึ่งทักกลับมาโยมว่างอยู่ไหม

มีข้อเสนอว่าเดี๋ยวให้พันหนึ่งจะดูไหมอะไรแบบนี้นะ
ทักมาว่าว่างไหมว่างไหมจะวีดีโอคอลมาหา
อะไรแบบนี้นะฮะล่าสุดผู้ชายคนนี้ส่งข้อความมาบอกว่า
กำลังสำเร็จความไคร้อยู่อยากดูไหม

ให้คอมาเลยอยากได้หลักฐานนะ
สักพักเธอก็รับสายแล้วปลายสายก็วีดีโอคอลมาจริงครับ
รับปุ๊บตกใจมากเลยเพราะสิ่งที่เห็นคือผู้ชายหัวโล้น
ห่มจีวรนั่งในกุฏิกำลังเอาเข่าชันขึ้นมาแล้วก็ถกจีวรขึ้นมา
แล้วมือก็กำลังสำเร็จความไคร้ให้กับผู้หญิงคนนี้ดูอยู่
เธอก็เลยเอาโทรศัพท์ส่งให้พี่สาวที่อยู่ใกล้จะถือไว้
เธอเองก็ทำใจดีสู้เสือนะคุยกันนะคุยกันไป
แล้วเพื่อนข้างแอบเอามือถือเครื่องหนึ่งถ่ายคลิปเอาไว้
หลักฐานไว้ต้องการจะรู้ความจริงว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
ชายคนนี้ก็มีการกล่าวอ้างคล้ายคนเมา
แล้วบอกว่าเป็นพระจริงนะอยู่ที่วัดอยู่ที่นครศรี

ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเดี๋ยว
เธอก็คงจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ตามหาว่าชายในภาพนี้เป็นพระสงฆ์จริงหรือไม่อย่างไร
ถ้าจริงก็ศึกเถอะครับ
อย่าทำแบบนี้เลย นะฮะ